ไม่ได้ฮิตในแค่หมู่วัยรุ่นนะคะ

พี่อ้นสารวุฒิคนนี้ชอบเล่นมาก
และที่สำคัญตอนนี้เป็นรุ่นใหญ่แต่ว่าหัวใจวัยรุ่นเหลือเกิน

แล้วคุณผู้ชมดูสิดูหน้าดูหุ่นดูร่างของพี่อ้นสิจ๊ะ

ก็ไม่รู้จะเรียกว่าขยายฐาน เอฟ ซี ได้หรือเปล่านะ
เพราะว่าพี่อ้นเนี่ยบอกกับน้องนัทบันเทิงไทยรัฐของเรา
บ่อยเออเดี๋ยวก่อนนะคะที่เล่าว่าโดนจีบบ่อยเนี่ยอันนี้คือเล่าให้ฟังหรือว่าอวดคะ

คนมาซื้อก็มาซื้อไปแต่คนมาจีบเอาก็จีบไปเหมือนกัน

น้อยเลยคือยุคนี้เราสามารถแอ้วกันระหว่างขายของก็ได้
ไม่ใช่แค่ทักแต่เขาทุ่มด้วยซื้อหมดเลย

ซื้อของเยอะเดี๋ยวจะเริ่มรักแล้ว
พี่อ้นบอกว่าหลายคนค่ะมาหยอดจนจำได้ว่า
แอคเคาน์ไหนใครเป็นใครมีการจำหน้าได้
ตัวพี่อ้นเองเนี่ยบอกแหมลุงลุงอย่างพี่
เจอสาวมาจีบโท่งจีบตรงแบบนี้

แล้วแฟนเหมือนแกล้งนะยิ่งพี่อ้นเขินยิ่งยุยิ่งจีบ
สุดยอดไปเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่อ้นเขาเล่าประสบการณ์การ
ถูกจีบไปฟังกันละกันอะไปฟังจ้า ผมว่ามันเป็นตัวเองดีนะครับเล่นละครนะเล่นละครเป็นตัวเองไม่ได้นะครับแต่เวลาที่เจอแค่อ้นสราวุธอะก็ไปเดินใน TikTok ก็เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้อง บางคนแบบ เรียกเป็นลุงก็มีนะ เขาคงเด็กมากอะ เรียกเป็นลุงก็มีนะ
จีบก็มีคือโดนทุกอย่างโดนทุกอย่าง
เวลาโดนจีบมาเรารับมือเราแบบว่าอ่อยเขากลับไปยังไง
ไม่ออยแต่ว่าเขาชอบจีบผมเพราะว่าแฟนชอบเห็นผมเขิน

มีคำสารพัดมาจีบอะครับน่ากินน่ากิน

นัดใหญ่บอสจำไว้นะนัดใหญ่บอสจำไว้นะ

อันนี้คือเป็นการแบบสัมภาษณ์แบบสับแบบใหม่ใช่ไหมคะ
เราสามารถแอลผู้ชาย

คะพี่แจ๊กกะรีนที่สัมภาษณ์มาประมาณ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย ไมล์ดิฉันอ่า

เด็กรุ่นใหญ่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันแน่จริงแม่

เดี๋ยวหลังจากนี้นะเวลาคุณอ้นเขาไลฟ์เนี่ย
ต้องมีนัดใหญ่บอสเข้าไปคอมเมนต์
เป็นคอมเมนต์ซื้อของหรือคอมเมนต์จีบบ้ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ
คุณค่ะกล้ามแน่นขนาดนี้เป็นฉันก็ขอแซวหน่อยก็แล้วกัน